แน่นอนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีความพร้อมด้านสถานที่นะครับ
ก็เราจึงเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับผมเท่านั้นเองครับ
ของวันวันนั้นนะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ฉายนะครับ
เราลบวันที่สิบเจ็ดเลยนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เราเองก็อยากจะแสดงความเสียใจแล้วก็แสดงความขอโทษไปณที่นี้ด้วยครับ
คือผมเองไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเราเองก็คือผมเองต้องบอกว่าผมไม่รู้
ไม่ทราบจริงนะครับ ไม่ทราบจริงๆ

ลองคุยกับผู้บริหารดูครับ ครับผม
ใช่ครับเราก็ได้ติดต่อทางทีมงานนะครับ
เราก็คิดว่าโอเควันเดียวนะ ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ได้ไป

แล้วก็ตรงส่วนอื่นเนี่ยเราไม่ได้ใช้เลยครับ
ต่อไปขอใช้สถานที่นี่คือเป็นทางทีมที่
หรือว่าทางนู้นเขากำหนดให้สถานที่อะไรให้ เออทางทางเราติดต่อไปครับ